คือทราบข่าวตอนประมาณสักเก้าโมงกว่าเก้าโมงปุ๊บตัดสินใจ ไปตอนตัดสินใจห้านาที ปุ๊บก็โทรที่โทรมาสั่งมูลนิธิร่วมกตัญญูว่าขอเตรียมข้าวสารอาหารแห้งได้แค่หกร้อยถุง ได้ หกร้อยถุงก็เลยเอาหกร้อยถุงเนี้ยตีไปไปทีคือรวบรวมวินีวินาที นั้นเออ่จังหวัดเลยไปถึงนั่นก็เที่ยงคืนพอดีเช้าเขาก็ไปปฏิบัติ
หน้าที่ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นทีมที่มีความพร้อมตลอดเวลาเลยนะคะ โดย ถัดจากที่จังหวัดเลยค่ะ พี่ท็อปพี่ไทยก็เพิ่งเดินทางไปมอบรถพยาบาล สิบแปด คันนะคะ แล้วก็มอบเรืออีก สี่ ลำที่จังหวัดอุบลค่ะ รวมไปถึงอาทิตย์หน้าเห็นว่าจะมีการเดินทางขนทีมไปช่วยช้างที่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะ ย้อนกลับมาที่ภารกิจจังหวัดอุบลในวันนั้นนิดหนึ่จ้ะ ง พี่ไทยบอกกับเราว่ามีคนดัง
ไม่ได้ว่าเออจะนัดมาเจอลุงพลเพื่อสร้างกระแสอะไรเลยนะคะ
ไม่ได้เจอพี่กลับก่อนไงพี่กลับเพื่อจะมาที่นี่ไง
เช้ามามีงานใช่ต้องกลับมาก่อนครับ
ก็เลยไม่ได้เจอลุงพลครับ
เลยไม่รู้ว่าใครหล่อกันนะคะ

จะไปสู้ลุงพลก็ได้โหตอนนี้วินาทีนี้เขาดังจะตาย
เอาเป็นว่าติดตามการช่วยเหลือต่างนะคะ

แล้วก็ให้กำลังใจกับทีมของพี่เขาด้วยนะคะ